หลังจากนั้นคนเนี่ยก็เข้าไปขุดนะฮะว่าเอ๊ะเป็นพยาบาลตัวจริงหรือเปล่าทำไมมาทำแบบนี้
ประกูลด่าสอใส่เกือก บอกมาพูดอย่างนี้ได้ไหม
เธอเป็นพยาบาลจริงเธอก็บอกเธอจบมานะจากที่นี่ที่นี่ที่นี่
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ฉันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
นั่น นี่นะฮะ นี่ อันนี้คือ อ่า เขาบอกจด รุ่นเก้าใช่ไหม
พยาบาลเนี่ยก็ออกมาบอกโอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไง
นะหลังจากนั้นมีการไปขุดประเด็นของการ์ตูนขึ้นมา
ก็พบว่าการ์ตูนนั้นไปถ่ายพรีเวดดิ้ง กับตำรวจคนหนึ่ง
ปรากฏว่าคนก็เลยบอกว่าแหม การ์ตูนคงจะไปหลอกตำรวจหลอกทหารมาเยอะ
เพราะมันเริ่มมีเจ้าทุกข์เนี่ยโผล่มา
แต่เขาไม่ได้ไปแจ้งความนะเหมือนกับผู้เสียหายนี่แหละ
พี่ชายของทหารคนหนึ่งก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเนี่ย
การ์ตูนไปหลอกน้องเขาให้ซื้อรถให้

แล้วก็มีเงินด้วยนะที่การ์ตูนเนี่ยเอาไปอีก

ถึงว่ามีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยไปจับมือการ์ตูนแล้วแหวนหัก
การ์ตูนขอตังค์หมื่นนึงบอกคุณจะอุ๊ยทำไม
ก็อุ๊ยก็เหมือนที่เธอทำไงฉันก็ต้องทำบ้าง
นี่นะฮะ มีทหารเกณฑ์มีไทม์ไลน์อันนี้เนี่ย คนแรกเป็น ทหารเกณฑ์
มันจะไม่ค่อยถูกต้องซะทีเดียวทั้งหมดนะครับ
เพราะวันนี้ผมได้คุยกับการ์ตูนมาเรียบร้อยแล้ว
คือการ์ตูนบอกการ์ตูนเนี่ยยอมรับว่าการ์ตูนนั้น

ก็เลยถามบอกอ้าวแล้วเอาชุดพยาบาลมาใส่ทำไม

ว่าเธอเนี่ย รู้สึกว่า อาชีพพยาบาลเนี่ยนะอยากเป็นเนาะ

แล้วตอนเด็กเนี่ยไฟฝันอยากเป็นพยาบาล
พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาส

ก็ถามบอกอ้าวแล้วไม่รู้เหรอว่ามันผิด
แกก็บอกว่าอ๋อก็เห็นในละครเขาก็ใส่กัน

ก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อบังคับว่าห้ามใส่

อยู่ต่างจังหวัดอะคือนางก็แบบประมาณว่าแบบเออโอเคแบบเห็นในละครใส่อะ

นางก็ตอบโต้กลับไปแล้วนางก็บอกว่าเหมือนกับนางอะ
พลาดไปแล้วตกกระไดพลอยโจรเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบอกโกหกไปแล้วเป็นพยาบาลก็ต้องไปให้สุดนางว่าอย่างนั้น แทนที่จะรับผิดชอบแทนที่จะรับเหมือนกับ เหมือนกับ ไม่รู้จะทำยังไงอะก็ เลยพูดออก
ฉันเนี่ยเรียนที่นี่ที่นี่แล้วก็ทำงานอยู่ที่พระนั่งเกล้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ปรากฏก็เลยถามว่าพอนั่งเกล้าเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วนะรู้หรือเปล่า
เธอบอกเธอรู้บอกก็ให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายถ้าหนูผิดก็ต้องยอมรับ
คือผิดยังไงก็ผิดหนีไม่ได้อยู่แล้วนางบอกอย่างเงี้ยผมก็
ถามว่าแล้วประเด็นต่อไปแล้วคุณไปหลอกตำรวจใช่ไหม

คนล่าสุดในรูปนี้ก็ถามไปแล้วบอกว่าเนี่ย

แต่นางเนี่ยไปขอให้ผู้ชายคนนี้

แต่นักก็ถามอ้าวแล้วนี่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งไง

นี่คือไปถ่ายเป็นที่ระลึกเก็บไว้เฉย

ในวันที่ไปถ่ายเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาชุดอะไรใส่

ตอนที่คบกับทหารที่พี่ชายเขาออกมาบอกบอกว่า

เสร็จปุ๊บปรากฏว่านางก็บอกว่า
แต่พี่รถของผู้ชายคนนั้นเนี่ย

รถเนี่ยก็คืนผู้ชายไป

พี่คนเรามันคบกันอยู่ด้วยกันมันรักกันอะมันก็อยู่กินด้วยกัน
มันก็ใช้เงินร่วมกันอะ เออแล้วเขาซื้ออะไรกับหนูบ้างไหม เออ
ผู้ชายคนนั้นเคยซื้อทองให้แล้วหนูเคยซื้ออะไรเขาไหม
หนูเคยซื้อโทรศัพท์มือถือให้เขา ก็ ถ่ายคลิปเอาไว้ทุกอย่าง อ๋อเห รอ
ก็มาเปิดในรายการให้ นางก็บอกว่ามันเป็นความรัก
โดยให้การเสน่หาไปเที่ยวกินด้วยกัน
คือนางก็ไม่ได้บอกลักษณะแบบว่าเป็นด้วยการเสน่หาหรอก
แต่มันเหมือนกับคนที่มันคบกันมากกว่า
นางก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันเรื่องของการให้ด้วยความเสน่หา

นางก็บอกว่าอยากให้ผู้ชายคนนั้นน่ะปรากฏตัว
แล้วก็ออกมาพูดแบบลูกผู้ชายเลยว่านางไปหลอกตรงไหน
รถเนี่ยนางก็ไม่ได้เอามาก็อยู่กับผู้ชาย
ถ้านางจะผิดนางผิดเรื่องเดียวคือ

แต่เรื่องที่ว่าไปหลอกคนอื่นนางบอกนางไม่ได้หลอก

ทีนี้ก็ย้อนกลับไปถามว่านางมีลูกไหม

ยอมรับว่ามีลูก ลูกกับแฟนคนแรกเลยซึ่งไม่ได้แต่งงานกันนะ
ก็คือทหารเกณฑ์ เอ้า ไม่ใช่ นางมีลูกกับแฟนเก่านางเลย
มีลูกกับแฟนเก่านางคนแรกเลยไม่ใช่ทหารเกณฑ์นะ
หลังจากนั้นเลิกกับพ่อของลูกไปแล้วถึงมาเจอทหารเกณฑ์

แต่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เลิกกันพอเลิกกันเสร็จปุ๊บก็มาเจอผู้ชายคนเนี้ย คนที่ว่าเอ่อเป็นทหารแล้วก็พี่ชายเป็นตำรวจแล้วออกมาเปิดเผยเนี่ยปรากฏนางก็ถามก็ถามนางบอกว่าอ้าวแล้วคุณบอกเขาไหมว่าคุณ
มีลูกแล้วบอก หนูบอกทุกคนว่าหนูมีลูก ก็ลูกหนูอะยังถ่ายรูปกับเขาเลยก็เอารูปมาเปิดให้ดูเนี่ยลูกหนูถ่ายกับเขา อะ ทุกคนก็รู้ว่านางมีลูก
นางก็บอกนางไปโกหกตรงไหนอ่าแล้วบอกไหมว่าคุณทำงานพยาบาล
ไม่เคยบอกนางบอกไม่เคยบอกกับทหารคนเก่านะ อืม
แล้วคุณเคยบอกไหมคุณเป็นสาวเชียร์เบียร์บอกบอกทุกอย่างว่าเป็นสาวเชียร์เบียร์
คือนางก็พูดในมุมของนางว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ผมไปติดแค่อันเดียวคือ
พอถามว่าเนี่ยอย่างคนนี้คุณจอจานเนี่ยเขาชื่อจอเรียกจอจานแล้วกันนะ
ก็คือในตำรวจล่าสุดนี้ไปเจอตำรวจคนนี้
เขาก็บอกว่า ผมก็ถามว่าเนี่ยถามจริงๆเหอะไปบอกเขาหรือเปล่าว่าคุณเป็นพยาบาล อืม
นางก็บอกนางไม่เคยบอกไม่เคยพูดเลย
พอคุยคุยคุยไปอ้าวแล้วตอนนี้ทำไมถึงแต่งชุดพยาบาลอะ
แล้วพอมีประเด็นเนี่ยแล้วที่ไปหย่ากันเพราะอะไร
ก็บอกว่าอ๋อก็เพราะว่าพี่เขารู้ว่าหนูไม่ใช่พยาบาล
อ้าวแสดงว่าเขาต้องรู้สิว่าคุณไม่ใช่เป็นพยาบาลมาตั้งแต่แรก

แต่แน่นอนเขาก็บอกว่าทางผู้ชายเขาออกมาพูดเหมือนกัน

ผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะออกมาพูดหรอก

ก็คือให้เป็นไปตามผู้หญิงออกมาพูด

ไปไปจดไปไปจดทะเบียนหย่ากัน

คนแรกคือคนที่เป็นทหาร เป็นทหารเกณฑ์
คนที่สองสิคนที่สองที่เป็นยศสิบเอก
คนแรกคือเป็นพ่อของลูกไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียน
คนที่สองเป็นอดีตทหารเกณฑ์ที่เกณฑ์ทหารไปแล้วออกมาปุ๊บแต่งงานด้วยกัน
อยู่ด้วยกันจดทะเบียนด้วยกัน มีงานแต่งงาน แล้วก็เลิก ลากันไป อ่าแล้วค่ะ แล้ว ก็ยศเริ่ม สูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่ง
แล้วผมก็ถามนางว่าเออนางไปจดทะเบียนแล้วนางไปบอกคนอื่นอีกหรือเปล่า
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการอยู่ที่ สำนักงานเขตที่บางเขน
นางก็บอกนางไม่เคยพูดบอกให้ออกมาพูดเลย
แล้วไอ้เรื่องแหวนล่ะไอ้แหวนที่ว่าไปจับมือผู้ชายมาจับมือแล้วแหวนหักไว้ล่ะ

นางก็บอกว่าเปล่า นางไม่เคยเลย
ที่สำคัญผู้ชายคนนั้นเป็นทหารอยู่ประจินบุรี
บอกนางด้วยซ้ำไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะซื้อใช้ให้

เออเขาบอกว่าทหารไปบอกว่าเดี๋ยวจะปั่นบาคาร่า

แล้วก็เดี๋ยวจะแบบ อ้าว แม่ ตายอีหนุ่มแว้งแว้งเนาะ
เธอเนี่ยมันเป็นคนชั่วมันเป็นคนแว้งไง
ก็มันเรื่องจริงอะคุณลองเล่นติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊ง

หนุ่มเขาตามจับอยู่อีผี
ก็ เนี่ยแหละ นางก็บอกนางไม่ได้นะ หมื่นหนึ่ง อะให้ออกมายืนยันเลยนางว่าอย่างนั้น อี บ้า โอ้ยอย่าเลยนะ แต่พี่หนุ่มก็เก่งแต่หนูนั่งฟังเหมือนกันครึ่งชั่วโมงหนูยังจับใจความไม่ได้เลย หนูยังจับไม่ได้ว่าน้อง การ์ตูนพูดอะไรหนู ยัง งงเลย ไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหม อ้าวคือเอาง่ายๆตำรวจหนุ่มเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันเนี่ยแหละพูดประมาณนี้แหละ
เขาก็เปิดเผยว่าไอ้ชุดพยาบาลที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนั้นน่ะ

นั้นน่ะนางก็บอกว่าไม่ทราบปกติตอนอยู่ด้วยกัน
เขาจะอ้างว่าเขาทำงานเป็นพยาบาล
นี่ผู้ชายก็พูดนะแต่ช่วงโควิด

เขาไม่ได้ออกไปทำงานพร้อมบอกว่าเป็นช่วงโควิด
พยาบาลไม่ไป อ่าเขาว่า
บ้าพยาบาลคุณจะต้องไปเลยอะ

นาง ตอบว่า ไม่จริงค่ะหนูไม่เคยพูดเลย แล้วนางตอบว่าอืม

ซึ่งเขาบอกว่าทางฝ่ายชายเขาบอกหลังจากเป็นข่าวก็ไม่ได้พูดคุยกับการ์ตูนเลย

ใช่ต่างคนต่างอยู่ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นผู้ชายก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างผู้ชายเขาบอกเขาอายมากนะ
เขาอายมากที่มีภาพแบบนี้ออกไปยอมรับว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่เคยรู้เห็นนะฮะเรื่องแฟนสาวเนี่ยแอบอ้างเป็นพยาบาล
คงต้องให้ไปเคลียร์กับเรื่องของเขาก่อนไม่ขอยุ่งเรื่องดังกล่าว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาคบกันอีกหรือเปล่า
นี่อันนี้คือทางฝ่ายผู้ชายเขาบอกอย่างนี้ อ่า
แต่อันนี้คือก็ต้องยังไม่ได้ฟังจากเป็นแค่ข่าว

เดี๋ยวก่อนที่เราจะมารายงานสด
งานพี่ตัวเดี๋ยวเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ

เราไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน

นาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย ทำการช่วยกันค้นหานางอำพรตาคำ
หญิงชะลาที่หลงป่าปางบงเป็นวันที่ห้าแล้วฮะ
เทคโนโลยีก่อนแล้วบินค้นหาสุนัขดมกลิ่นใช้ทุกอย่าง
จนถึงตอนนี้ ยังไม่พบร่องรอย ในที่สุดก็ต้องใช้การมูนะฮะมูเตลูโดยช่วงเช้าเนี่ยพระครูวรวรรณวิวัฒน์นะฮะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลเนี่ย นะครับแล้วก็มีหลวงพี่เดียวเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงเนี่ยก็ นำพระสงฆ์เนี่ยมาประกอบพิธีเปิดป่า นะฮะจุดเทียนแล้วอืม อืม ครับ เออ อืม ก็พรมน้ำมนต์ให้คณะค้นหาประสบความสำเร็จ

ก็ตื่นเต้นก็ถามไปอย่างนั้นว่าเออเจอไหมอยากรู้ไง

หวยอ่านไปนั่งอ่านดู
พาสวยไปนั่งดูคนเดียวเดี๋ยวจะเล่าก่อนว่าเขาเจอไหม นะ อย่าไปกันหมดอย่าไป โอเคโอเคเชิญ ก็ไอ้เนี่ยสิมันมา

หนุ่มพ่อยังไม่ได้บวชเป็นพระ

คนนึงก็บอกอุ้ยธรรมชาติสวยงามขึ้นมาอีกยามเย็น
คนนึงก็ถามว่าเจอไหมกูก็งง
ชีวิตเศร้าชาวเกย์จริงๆกูเอ้ย เนาะ เอาเร็วๆไป

ไม่พบไงนะและที่ยังไม่ละความพยายามที่จะค้นหาทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ภาคอากาศเนี่ย

ถอบมาเพราะสภาพป่าหน้าฝนต้นไม้มันปกคลุมหนาแน่น
เข้าใจไหม เนาะมันก็ใช้โดรนเนี่ยก็ยาก ที่เห็นนะ
นะฮะหมาดมกลิ่นของตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ย
เอามาหมาดมกินอยู่ แล้วยังไงนี่

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีล้านนา
เนี่ยเขานำคนกี่คนรู้ไหมไม่รู้สองร้อยห้าสิบคน
เขาบอกว่าออกค้นหาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
โดยจัดกำลังพลออกเป็นสามชุดเลยคุณจนถึงณบัตรนาวก็ยังไม่เจอ
ล่าสุดก็ยังไม่พบนะครับผู้สูญหายเป็นยังไง
ก็ต้องหากันต่อไป เอ๊ะทำไม อืม
บ่อยนะเดี๋ยวใต้เดี๋ยวเหนือเดี๋ยวอีสานนะ

นั่นก็ อยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงได้ต้อง อุ้ย
หายแค่ในนี้นะหายไปนู่นนะ เออลี้ไป

ตอนนั้นเป็นอะไรนะคอสช.

เขาไม่ได้หนีไปเขาไม่ไปรายงานตัว
คือเขาไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งคอสชเพราะเขาอาจจะมีความคิดต่างหรืออะไรก็แล้วแต่

จนวันหนึ่งเขาก็ ลีภัยลีภัยไปอยู่ที่ลาวก่อน
สักพักเขาก็ลีภัยไปอยู่ที่ พนมเปญเขมร
สรุปคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเขาโดนจับตัวไปที่หน้าคอนโดของเขา

ที่คุยโทรศัพท์ในขณะที่โดนจับตัวไปที่คุยโทรศัพท์มา
คือ มีคนบอกว่าเขาพูดกับพี่สาวเขาอยู่

แล้วก็ในกล้องวงจรปิดหน้าคอนโดมิเนียมของเขา
ยามทำไมไม่ไปเข้าไปช่วยเขาบอกคนที่มาจับไปด้วยอะมี มีปืนมีอาวุธปรากฏว่าตอน
เนี้ยอย่าไปมองแค่ประเด็นการเมืองอย่างเดียวถ้าเราเอาจริงนะ คือ เอาประเด็นของการ
มันก็อาจจะมีสองแง่หรือเปล่าว่าที่วันเฉลิมหายหายไปไหนมันก็
ไปไหนซึ่งวันนี้ ว่าใครอุ้มไปไปถามนายกนายก ใครอุ้มไป
บอกไม่รู้ใครคือวันเฉลิม ไปถามเออไปยาไปถามความมั่นคงของประเทศทุกคนก็บอกเฮ้ยเขาก็ไม่ได้รู้ว่าใครคือวันเฉลิม แล้วหายไปไหนถามทางกัมพูชาเขาจะบอกก็ยังไม่ได้มีร่องรอยอะไรแต่สืบไปสืบมาปุ๊บเขาไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรรมเกษตรกรรมเนี่ยก็คือเขาไปไปปลูกกัญชาอันนี้ตามข่าวนะ ซึ่ง มอืม อืม อืม อืม อืมตามอันนี้ตามข่าวหรือตามคุณ ตามข่าวหรือตามคุณ มันจะ มันจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าันก็อาจ จะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้ ฮะ ตามทวิตเตอร์
ก็เล่นทวิตเตอร์เป็นหนุ่มฉันก็แอบส่องเป็น แหมหนุ่ม คิดว่าตามคุณ แหมนึกว่าตามข่าวตามคุณมันใกล้กันมาก

ไม่ฉันไม่ ร่วม งานเธอ เดี๋ยวฉันจะมีใหม่แล้ว ฮะ งั้นกูไปทำ งั้นกูทำคนเดียวทั้งโหนด้วยทั้งแฉด้วย

สิบโมงครึ่งก็ได้ ไม่ตื่นเช้าแล้ว อะคุณม้าเชิญ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะมีรายงานสดนะฮะ
สวดพระอภิษฐรรมนะคุณตัวสรรยูวงกระจ่างนะฮะ
จากแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรา
ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าคุณตัวสรรยูเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ก็มีการเปิดเผยว่านะคะมาหรือยังคะถ้ามาบอกดิฉัน
เมื่อประมาณครึ่งปีก่อนเนี่ยนะฮะคุณตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุล้มอยู่ที่กองถ่ายนะคะ
แล้วก็มีอาการปวดหลังมากซึ่งก็เข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
แพทย์เนี่ยนะคะได้ทำการตรวจแล้วก็ดูกระดูกที่หักเนี่ยนะคะ
ผลปรากฏว่าลักษณะของกระดูกที่หักเนี่ยมันเกิดจากการเป็นมะเร็ง
ก็เลยจึงเจาะกระดูกเข้าไปตรวจเลย
แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งที่ตับ
เริ่มรักษาด้วยเคมีบำบัดค่ะ
ก็ทำให้อาการปวดแล้วก็อาการทั่วไปเนี่ยก็ดีขึ้น
มาหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คุณตัวก็มีอาการเริ่มแบบว่าเบื่ออาหารนะคะ
แล้วก็รู้สึกปวดหลังมากขึ้นจนกระทั่งวันที่เก้ามิถุนายนนี่แหละค่ะ
ก็พบว่าความดันโลหิตเนี่ยต่ำลงแล้วก็ความดันเนี่ยก็ตกไปเรื่อย
จนหมอเนี่ยนะคะก็ใช้ยากระตุ้นความดันโลหิต
แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้นะคะ
ทั้งนี้คนในวงการเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความไว้อะไรกันเยอะมากเลยนะคะ
พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับครอบครัววงกระจ่างนะคะ อย่างพี่หนุ่ม

ของเรื่องเมื่อวานเนี่ยพอผมถ่ายข่าวใส่ไข่เสร็จเนี่ย ผมก็ไปนั่งทานข้าวกับคุณตุ้ยธีรพัฒน์ แล้วก็มีคุณต้นชนลำพี
เจ้าของตีท้ายครัวนั่นแหละคุณต้นลอยต้นต้นน้ำคุณต้นน้ำเนี่ยแหละ แล้วก็มีผู้ใหญ่อีกประมาณสองสามคน ก็นั่งกันอยู่แต่ว่า อืม
เว้นระยะห่างนะที่ร้านอะไรเงี้ย ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยว โอ้

ไม่เจอคุณตุ้ยมานานคุณตุ้ยเออผมไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว
ไปเจอคุณตุ้ยก็ไว้หนวดไว้เขาไปผมแบบ เต็มไปหมดเลยอะ
ก็คุยคุยกันเสร็จปุ๊บก็อยู่ดีคุณตุ้ยก็เปิดประเด็นขึ้นมาเลย
ว่า พี่หนุ่มจำได้ไหมเราเคยไปถ่ายละครเอ้ย
ไปเล่นละครเวทีแสงสีเสียเงินที่เชียงใหม่ บอกจำได้
เวียงกุมกาม อ่าเรื่องเวียงกุมกาม
เสร็จพี่ก็บอกว่าคุณตุ้ยเองเนี่ย
บอกตุ้ยเนี่ยจำได้ไหมเล่นเป็นใครตุ้ยบอกตุ้ยจำไม่ได้
พี่ก็บอกว่าตุ้ยเล่นเป็นการโถม
เป็นคนที่แบบว่าบอกให้พญามังรายเนี่ยย้ายเมือง
บอกให้ย้ายเมืองซึ่งพี่เองเล่นเป็นอ้ายฟ้า
ไอ้ฟ้าคือคนที่ไปอยู่เมืองศัตรู
แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดมาบอกมาบอกพญามังราย
เพื่อที่จะให้มังลายเนี่ยไปยึดเมือง
แล้วมังรายก็คือคนที่เล่นก็คือพี่ตัวสลันยู
แล้วก็คุยว่าแกเล่นเก่งมากอะแบบเออแล้วก็แบบไปเที่ยวกัน

ก็เล่าให้คุณต้นฟังเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังว่าเออเราเคยเจอแล้วก็เล่าถึงพี่ตัวสรัญยู
พี่ตัวแบบ ก็ยังคุยกันอยู่สนุกเลยว่าเออแบบไป ไปพักที่โรงแรม
แล้วแกก็บอกว่าเออน้ำมันอยู่ดีไอ้ล็อกประตูมันเปิดขึ้นมาเอง
ก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จก็เออก็คุยเฮฮาเสร็จปุ๊บสักพักเนี่ย

เสียงโทรศัพท์ ยกขึ้นมาดู

อืม ตกใจไหม แล้วคือคุยกัน
โอ้โหพี่ผมกับตุ้ยนั่งมองหน้ากันแบบ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคือเพิ่งพูดถึงอะ
แล้วเราไม่ได้รู้มาก่อนว่าพี่ตัวเสียชีวิตน่ะ
คือจริงเปิ้ลหัทยาเขาไม่ได้มาบอกกันเลยทุกคนเลยนะคะ
ว่าตัวเป็นอะไรเขาพยายามจะให้แบบปิด
พักผ่อนกันอย่างแบบว่าสุดกันไปเลย

ขนาดเรารู้จักกับเปิ้ลมานะก็ไม่ได้บอกกับเราเลยนะ

เป็นเพราะว่ากระดูกไงมันมันหักเข้าใจคำนี้ไหม
ก็เลยล้มอืมเพราะว่ามะเร็งมันกัดกร่อนไปที่กระดูกจากตับแล้วมันกร่อนกระดูกมันก็กร่อนใช่ไหมล่ะก็หักง่ายก็แค่นั้นเอง
ก็เรียกได้ว่าแบบว่าเอาจริงเขาบอกว่าไปปรากฏไปตรวจเจอไปตรวจเจอเป็นระยะที่สี่แล้วเป็นมะเร็งตับถูกต้องไหมฮะ
นี่นี่คุณเปิ้ลหัทยาเขาเดี๋ยวจะแถลงตอนรู้สึก
เดี๋ยวเรารอสัญญาณกันอยู่นะฮะ รอสัญญาณอยู่

ก็คือบอกว่าคุณตัวเนี่ยล้มนะฮะในกองถ่าย

คุณหมอเนี่ยก็มีการตรวจนะฮะตรวจเช็คปรากฏว่าก็ไปดูเอ๊ะทำไมกระดูกมันถึงหัก
กระดูกสันหลังหรือสักอย่างเนี่ยแล้วก็พอไปเช็คก็ปรากฏว่าที่หักเนี่ย
เกิดจากมะเร็ง นะฮะก็เลยมีการรีเช็คทั้งหมดอีกทีหนึ่งก็ไปพบว่า
คุณตัวเนี่ยมีเรื่องของมะเร็งตับแล้วก็ไปพบก้อนที่ตับด้วย
แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็คือรักษาเรื่อยมานะครับ
ก็เหมือนกับอาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยจนสุดท้าย
ก่อนหน้าที่จะเสียแค่วันเดียวคุณตัวก็เหมือนกับมีอาการความดัน อ่า ความดันตก
แต่ว่าพี่ตัวไม่เหมือนกับไม่อยากจะทานข้าวเบื่ออาหารมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว

แต่พี่ตัวเป็นคนที่เล่นละครเก่งแบบ โคตรเก่งนะคือผมบอกเลยโคตรเก่ง มาก
เล่นละครเก่งมาก เออแล้วแบบจำบทน่ะผมไปเล่นละครในการอย่างเวียงกุมกามเนี่ย มาก
แกเป็นคนที่เหมือนกับมีความจำที่เป็นเลิศที่สุดเลยนะ
คือคือเพิ่งได้บทมาเนี่ยแค่วันเดียวเองเนี่ยแล้วนั่งยืนซ้อมกันอยู่เนี่ย
แกจำได้หมดเลยแล้ว ภาษาเนี่ยเป็นภาษาแบบภาษาเหนือแบบโบราณอะ อืม อื
เห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเดินเข้ามาในวงการเลยนะ เขาเริ่มจากการเป็นนายแบบก่อนนะ
นั้นเขาไปถ่ายแบบให้กับหนังสือดิฉัน อ่าฮะแล้ว ก็เห็นนี่อันนี้ยังไม่ใช่นะโอ้โหมีอยู่ตอนเนี้ย นี่ไงครับ
ตอนนี้นี่นี่เขาเริ่มเล่นหนัง
หนัง อันนี้อันนี้เก้าอี้ขาวในห้องแดง
เธอต้องเอาตอนที่เขาเนี่ยเริ่มมาถ่ายแบบ

อันนั้นเขาเบลออะไรเหรอ
คงมีพวกบุหลงบุหรี่มา สมัยก่อนมันยังมีบุหรี่อยู่ อ๋อ อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย เก้าอี้ขาวในห้องแดง อ่ารอรอมาก บุหรี่อะไรอย่างงี้ไงเก้าอี้ขาวเนาะอุ้ยหล่อมากเนาะ เธอ ตัว จริง
จริงนะนี่ฉันแล้วก็เสร็จแล้วฉันเคยเจอเขานะที่ป้ายรถเมล์ตรงข้างหน้าจุฬา ฉันเห็นอุ้ยผู้ชายคนนี้ทำไมหล่ออย่างเงี้ย อืม
ยืนงงแล้วตกใจเมื่อก่อนเราก็ขึ้นรถเมล์เหมือนกัน เฮ้ยทำไมหล่อจังก็เลยแบบอ้าวตายแล้วพอมาถ่ายแบบ อือฮึ เนี่ยดูอะดูข้าง
หลังเนี่ยดูดิหล่อไหมเนี่ย ดูดิ หล่อมาก
ตอนที่เขามาถ่ายแบบนั้นผมเขาจะยาวมาหน่อยนะ ในพระเอกรุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีคุณนกฉัตรชัยนะคุณตัวสลันยูคุณ
พัฒน์มีคุณแซมยุรนันบินบรร

เอกด้วยเหรอ อ๋อเหรอ อ้าวพระเอกสิ อ่าพระเอกสิ
บินที่เขาพระเอกนะแก
เขาห้าคนน่ะมีเบิร์ดทงชัยด้วย มีคุณเบิร์ดธงชัยในรุ่น
นั้นนะนะ รุ่นนั้นน่ะรุ่นที่ฉันเจอตั้งแต่เขายังเป็นแบบ ซึ่งอย่างที่บอกว่า คุณลิขิตเอกมงคลหลังนะคุณลิขิต ลิขิตนี่หลังแล้วไม่ใช่ ก็คืออย่างพี่ตัวได้อายุห้าสิบเก้าปีฮะก็อย่างที่บอกสิบมิถุนายนที่ผ่านมาในช่วง

ก็เดินทางมารับศพพี่ตัวนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกร
แล้วก็เคลื่อนศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาคปรกฮะ

ใช่ฮะบรรยากาศในวัดนาคปกเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีศิลปินดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการเนี่ย
ร่วมความไว้อะไรนะฮะก็มีพี่แดงธัญญานะฮะวัชิระบรรจง
พี่ปุ๊อัญชาลีคุณเอกธเนศวรากุนุเคราะห์

เป็นพี่น้องกันแท้กับทางพี่ตัว
เข้าไปเป็นลูกเลี้ยงอะนะ

แล้วก็นามสกุลนามสกุลวงกระจ่าง
พี่ตัวก็เลยใช้นามสกุลนี้มา เป็น พี่น้องกันแต่ความจริงก็เป็นพี่น้องกัน เลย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

รักษาหายเนี่ยเพิ่มอีกหกรายนะคะแล้วก็กลับบ้านไปแล้วเนี่ยก็คือ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะคะ
ก็เหลืออยู่ในโรงพยาบาลอยู่ร้อยสามสิบกว่าคนเนี่ยนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่นะคะก็คือห้าสิบแปดรายนั่นแหละค่ะ
ก็ถือว่าวันที่สิบเจ็ดที่ประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
ระบำไก่กำลังจะใกล้เป็นความจริงเข้ามาทุกครั้งนะฮะ
วันนี้ดิฉันก่อนจะมาอ่านข่าวก็มีแฟนคลับ ทวงอีกแล้วบอกช่วยเตือนคุณ

ไม่ไปฉันไม่ได้ว่างเธอเธอเชิญไปคนเดียวเธอบ้าบ้าบอ

มันยังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่ต้องไม่ใช่ต้อง ยี่สิบแปดวันสิ สิ้นเดือน

กันนะก็มีคนอยู่ ใช่ ประกาศทุกวันศุกร์ใช่ไหม
มันก็จะทดลอง เขาจะทดลองสิบห้าวันไงว่า

กันจะเป็นยังไงแล้วจะยังไงถ้าสมมุติมันล่อแร่ก็กลับมาใหม่

มาไง แต่หน้ากรกฎาเราก็ลุ้นกันว่าเออ ก็ภายในประเทศไทยก็อาจจะแบบ
ประเทศไทยได้เพียงแต่ภูเก็ตยังไม่ได้
แค่นั้นเองเพราะภูเก็ตแบบว่าก็อันตรายอยู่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
ก็รายงานให้นายกทราบก่อนที่จะเข้าที่ประชุม

สอบคอชุดใหญ่เนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับ

ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่สิบห้ามิถุนายน
คำถามกันเยอะเหลือเกินส่วนการยกเลิกประกาศเคอร์ฟิลล์
ขอให้รอฟังข่าวดีจากที่ประชุมสบคชุดใหญ่
เช่นกันและย้ำด้วยว่าไม่ใช่ทดลองยกเลิกเคอร์ฟิลล์สิบห้าวัน
แต่เป็นการพิจารณายกเลิกหรือไม่ยกเลิก
นอกจากนี้นะฮะในส่วนของมวยจะอนุญาตให้จัดการแข่งขันได้
โดยจะมีการถ่ายทอดสดตามปกติแต่มวยนะฮะยังไม่ให้ผู้ชมเข้าไปชมอยู่
มันก็อาจจะรวมไปถึงคอนเสิร์ตด้วยหรือเปล่าคอนเสิร์ตก็ยังไม่ได้
โอเคเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามสถานการณ์งานสวดพระพิธรรม
ของคุณตัวสลันยูนะครับเดี๋ยวกลับมา
ครีมอาบน้ำบีไนซ์ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ double
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนแล้วว่าอย่างพวกพี่ก็คงจะมีโอกาส

ฉันเลิกได้ครั้งแรกเลยอะที่ตัว อ่า ตัวมัมเหรอ
ได้มีโอกาสก่อนคือแกป่วยแกก็มาทำให้ทางช่องอยู่ก็เจอมาทำมาช่วยพี่ชอตทำช่อง
มาช่วยพี่ชอตทำ รถเมย์เล่นละครกับแกอยู่ตอนนี้ ยังเล่นอยู่ ใช่แต่หยุดไปเนาะ อ๋อเหรอ ใช่
แต่เดี๋ยวก็คงมีใครไปกำกับต่อให้แหละ ครับแต่เสียดายพี่ตัวนะแกเก่งนะ เดี๋ยวสักครู่นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับที่คุณจักรีนนะครับอยู่ที่วัดนาคปรกภาษีเจริญ
ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ลูกลูกเขาก็เป็นลูกลูกสวยสองคนเลยเนาะ ลูกเขาก็ลงแบบ ใช่

โอเคครับตอนนี้ไปพบกับทางคุณจักรีนนะฮะที่วัดนาคปรกนะครับ
ค่ะพี่มดดำนะคะพี่หนุ่มนะคะรวมไปถึงพี่ม้าออนภาด้วยนะคะ
ตอนนี้แจ๊กกะลีนนะคะก็อยู่ที่นี่เลยค่ะวัดนาคปลกนะคะ
ด้านหลังค่ะเป็นบรรยากาศงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
ของพี่ตัวสลันยูค่ะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ
วันนี้นะคะมีศิลปินดาราที่รักพี่ตัวนะคะมาร่วมงานไว้อะไรค่ะเป็นครั้งสุดท้าย
มากมายกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่า
เมื่อสักครู่นะคะก็พี่รถเมย์ค่ะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของพี่เปิ้ลหัทยานะคะ
แล้วก็พี่เอกธเนธนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพี่ชายนะคะของ พี่ตัวค่ะ
บรรยากาศในวันนี้นะคะเดี๋ยวแจ๊กกะลีนจะเล่าให้ฟังนะคะ
ในช่วงกลางวันนะคะก็มีการเคลื่อนร่างนะคะมาที่ศาลาเศรษฐีนะคะวัดนาคปรกค่ะ
ซึ่งนะคะนี่บรรยากาศด้านหลังนะคะก็มาในช่วงเวลา สามโมงแล้วก็สี่โมงเย็นมีการรดน้ำศพนะคะ
และตอนนี้ก็อยู่กับคุณเติ้ลนะคะเติ้ลตะวันสวัสดีค่ะ

ก็ อย่างที่บอกครับก็คือ ผม มีเขาเป็นเหมือนทั้งพ่อแล้วก็ต้องเป็นเหมือนทั้งอาจารย์ครับ
เขาเป็นคนให้กำเนิดเราในวงการบันเทิงนะครับเรื่องน้ำพุแล้วต่อมาอีกหลายเรื่อง
แล้วก็เราก็แอบมองแล้วก็เก็บคำสอนของเขา มาปรับใช้ในงานของเรา
ก็คือเรียกว่างานของผมในปัจจุบันเนี่ยแรงบันดาลใจผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากมันมาจากอาตัวครับ
เพราะว่าเราเจอกันตั้งแต่เรื่องแรกเลย ใช่
ใช่วิธีคิดวิธีการกำกับวิธีการบอกเอ่อมุมมองเอ่อในการในการเข้าถึงตัวละครเวลากำกับอย่างเงี้ยครับอืม
บอกว่าก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่า มันกระทันหันมาก ช็อกมาก
ช็อกมากเพราะว่าคืออาโต้เขาเป็นคนเขาเป็นคนเข้มแข็งนะครับแล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นเขาในในในวันที่เขาเขาแย่หรือวันที่เขาสุขภาพป่วยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่มีใครรู้เลย คนที่สนิท ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้ว่าตัวป่วยเราไม่รู้เรื่องเลยจน
จนเมื่อวานนี้คือเรากำกับละครอยู่แล้วเราก็ เราก็เห็นข้อความมา
เราก็ไม่เชื่อว่าว่านี่มันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างนี้มันไม่เชื่อเลยครับ
จนจนพอหลังจากสามทุ่มไปแล้วข่าวเริ่มออกเยอะเราเริ่มเออน่าจะใช่แล้ว

ตอนที่อาตั้วล้มล้มในกองถ่ายนะครับ
ใช่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเราก็ไปหาตัวตอนนั้นก็คือ
ก็ยังคุยกันอาตุ๊ก็ยังสนุกสนานคุยเฮฮา
ว่าแบบเนี่ยตอนนี้หมอไม่กังวลแล้วนะเรื่องกระดูก
ไปกังวลเรื่องตับแทนค่าตับมันสูงแทนอะไรอย่างนี้
ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเออแบบว่าตัวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องแบบไปตรวจให้ละเอียดขึ้นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ที่ได้คุยกัน
แล้วเราก็เจ็บใจตัวเองก็คือเราบอกว่าเราจะคุยกันกับตัวว่า
เราจะไปหาพาหลานไปหาพาเมียไปหาอย่างนี้ก็ไม่ได้พาไปสักที
กันนะคะ ขอบคุณคุณเติ้ลด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวคุณเติ้ลก็ไป เอ่อนั่งฟังพระกันนะคะต่อนะคะเอาละค่ะก็ใครหลายคนนะคะคงอยากฟังสัมภาษณ์นะคะพี่เปิ้ลหัทยานะคะเอ่อรวมไปถึง ครับครับผมครับ

มีบ้าง มันก็มันก็มีบ้างที่แบบ
บางทีเราก็รู้สึก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเฮ้ยมันจริงเหรอมันมีบ้าง แต่ก็ คือคุณหมอก็เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ายาตัวแรกที่ฉีดไปหกเข็มอะโต้ตอบได้ดีเขาก็จะเปลี่ยน
พอคุมเรื่องตับได้ดีก็ลองเปลี่ยนไปว่ายาตัวใหม่เนี่ยจะคุมเรื่องกระดูกกับปอดของเอ็น
ยาตัวที่สองอาจจะไม่ค่อยเข้ากับพี่ตัวเท่าไหร่มันก็เลยมี การแกว่งการแกว่งไปแกว่ง ค่ะ
และเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะที่เรา ได้เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยพี่เปิ้ลก็สู้ผอมลงนะคะก็ดูแลงานในส่วนตรงนี้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ
หลายคนนะคะมาให้กำลังใจมากมายเลยค่ะ
แล้วก็กำหนดการนะคะสำหรับงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะของพี่ตัวสลันยูค่ะ
ก็จะมีจนไปถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะชาปนกิจศพนะคะในวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ
นะคะทางทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความไว้อะไรด้วยละกันนะคะ
ส่วนใครหลายคนนะคะถามว่าเจ้าภาพมีใครกันบ้างนะคะ
ก็คืนแรกนะคะก็เจ้าภาพนะคะก็จะเป็นคนในครอบครัวค่ะ
ยังไงนะคะก็คุณตัวสรรยูนะคะพ่อค้าวในมนต์รักลูกทุ่งค่ะ
ก็จะยังอยู่ในใจแฟนละครคนไทยทั้งประเทศนะคะ
และนี่ค่ะ คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ที่เราได้ชมกันนะคะ
จากงานสวดพระพิธรรมศพนะคะของพี่ตัวสรรยู
พระเอกในดวงใจนะคะของแฟนละครทั้งประเทศเลยค่ะ
นะคะแล้วก็คาดว่านะคะตลอดทั้งคืนนี้นะคะ

ที่เคยร่วมงานกับพี่ตัวเนี่ยค่ะเดินทางมาไว้อะไรค่ะ
และนี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศนะคะสดเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้พี่หนุ่มกัญชัยนะคะมดดำ

แจ๊กกะรีนค่ะ รายงานจากวัดนาคปรกภาษีเจริญค่ะ

คุณแจ๊กกะลีน คะ ไม่ น่าเลยนะ ลูกลูกสาวสองคน เขา ไป ยังไม่รู้เราไม่เห็นเหมือนกันเพราะเขา กลับมาหรือยังอะ
ลูกเขาอยู่ที่เกาหลีอยู่เกาหลีดิฉันก็ไปเจอนางตลอด
แม่เขาก็แบบว่าฝากฝังไงบอกว่าอันนี้พอไปแล้วก็ไปติดต่อกันนะ
แล้วให้ลูกมาดูแลมาดูแลป้านางก็มาดู

สาวคนนึงเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่นั่นน้องหนังใช่ไหมคะเขาเรียนอยู่ที่นั่น
โอ้โหภาษาเกาหลีนี่เป็นน้ำเลยนะ
แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนางก็ไปเป็นนางแบบค่ะ
นางก็ไปได้ถ่ายงานของเกาหลีเยอะมากนะ

ไปเจอนางมีอยู่ครั้งหนึ่งบินกลับมาพร้อมกัน
แต่ว่าก็ยังอยู่ใช่ไหม
เพราะมันยังกลับมาไม่ได้ใช่ไหม

เขาเข้มแข็งแล้วอะไรอย่างนี้

คือเขาบอกว่าหลังน้องหนัง

โดยเขาก็ลงรูปพ่อเขาตั้งแต่สมัยพ่อเขาอยู่กับเขาตั้งแต่เด็กเป็นคลิปอบอุ่นขณะที่พ่อหอมหอมแก้มลูกเขา
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่า หนูภูมิใจที่ได้เกิด เป็นลูก
นักสู้แบบพ่อนะคะ หลับให้สบายนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วค่ะ
พ่อ เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า พี่เปิ้ลเขาก็บอกว่า ล่ำลา สามี
ถ้ามานี่มันโอ้โหต้องกักตัวอีกสิบสี่วันใช่ไหม อะอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานมีคนคุย
กันเยอะเหลือเกินบางคนไปซื้อคูปองสำหรับแหลมเกรดเอาไว้นะฮะ
สำหรับบัตรบางทีแหลมเกรดใบละแปดร้อยนึงแล้วไปกินเออได้
แปดร้อยเก้าร้อยบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อวานนี้อัยการยื่นฟ้อง
ให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็แหล่งกำเนิดคุณภาพปริมาณใน
สินค้าหรือบริการด้วยการโฆษณาข้อความอันเป็นเท็จตามพรบ.
คุ้มครองผู้บริโภคร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบว่าด้วย
การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฮะอย่างที่บอกว่า
เมื่อวานนี้เอาง่ายเราจะเห็นเมื่อก่อนแหลมเกรดนี้ก็ตก
หัวละแปดร้อยบาท สักวันหนึ่งต้องการจะแบบว่าขายได้เงินเยอะ
ปุ๊บก็บอกว่าขายบางทีสามสิบหัว สามพัน บาท คนก็ไปแห่ซื้อกันเยอะ
สมมุติแปดร้อยบาทจะต้องรอคิวบางทีบอกคูปองเนี่ยเก็บไว้ได้
ปีนึงก็ไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ โต๊ะเต็มทุกวัน ไม่ได้ไปกินนี่โต๊ะเต็มครับ แต่คุณ
ดำไปกินบ่อยมากเลยนะ ผมรู้คุณสนิท ก็ก็ไม่ใช่รู้จักเจ้าของ
ผมน่าจะตามเข้าไปอยู่กับเขาด้วย ทำกับ อ๋อหนุ่มฉันเอาเธอไปก่อน
ปีไอ้พันกว่าพันกว่าปีแล้ว ไม่แหลมเกตหรือ
แหลมเจริญอันเดียวกันไม่ใช่อุ้ยขอโทษค่ะคนละ อันคนละ อันไม่ใช่คนละ อันกัน

มันเป็นการขายโปรโมชั่นออนไลน์
นึกออกไหมฮะเหมือนกับการขายสินค้าทั้งหมด

หัวละร้อยบาทต้นทุนมันจะมาได้ยังไง

มีกุ้งมีปลากระพงปลาเก๋า เยอะ มีสี่สิบกว่าชนิด
ปรากฏว่ามีคนโอนเงินไปจำนวนว่าต่อมาวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
ก็ประกาศยกเลิกขอยกเลิกและงดบริการทุกโปรโมชั่น
เนื่องจากได้รับเขาตอนนั้นเขาลงว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม
เหตุผลที่จะต้องยกเลิกเพราะอะไรรู้ไหม

วัตถุดิบจากแหล่งผลิตไม่พอ

เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีผู้ต้องหานะครับ
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานประกอบกับคำสารภาพพิจารณาว่า
จำเลยมีความผิดตามอาญาพรบคุ้มครองผู้บริโภค

คิดเป็นเฉลี่ยเป็นหัวถ้าเกิดพี่แบบเขาไปกินอะ

บุฟเฟ่มันจะแปดร้อยเอาง่าย
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันแปดร้อยมันจะมีวันละสองรอบ อืม

จนแบบว่ามีโปรโมชั่นถูกสุดคือเท่าไหร่รู้ไหม

กินกุ้งได้กี่ร้อยโลก็กินไป

ไม่ได้แล้วก็บอกว่าเออเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว

ก็คือฐานเนี่ยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ฐานหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเป็นเท็จเนี่ยนะฮะ

คือมีคนแจ้งความหมดเจ็ดร้อยยี่สิบสามกระทงเนี่ยนะฮะ

รวมแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปีฮะ ครับ
ส่วนจำเลยที่หนึ่งปรับกระทงละ ห้าพัน บาท
รวมปรับทั้งหมด สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จำเลยทั้งสามรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
มีเหตุบรรเทาโทษกึ่งหนึ่ง

คนละเท่าไหร่รู้ไหมเจ็ดร้อยยี่สิบสาม

แล้วไงอะ ฮะ
ตอนนี้ก็คิดไปคิดมาก็คือเอาง่ายหลักความจริงคือยี่สิบปี
แต่ถ้าสมมุติเอาตามกระทงจริงแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบสามปี
แล้วก็ปรับเงินหนึ่ง ล้านแปดแสน เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะฮะมันตลอด ชีวิตเนี่ย ครับ
ถ้าหากจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระค่าปรับตามอาญา
ก็ให้จำเลยที่สามคืนเงินสองล้านห้า

สำหรับเมื่อกี้นี้นะฮะที่พี่ม้าถามนะครับ
คือคุณไทนี่ทูเจจี

บอกว่าลูกสาวพี่ตัวเนี่ยกลับมาจากเกาหลีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะ

ก็มีน้องอีกคนนึงคือที่พี่ตัวว่าอยากไปรับปริญญาคือเขาจบแล้ว
นี่มีภาพลงแล้วก็คือเป็นสองท่านที่มีมีรับอยู่

อ๋อนี่ไง ลูกสาวเขาก็มา
อะนี่ผมดูให้ดูนี้แล้วกัน ผมขออนุญาตนะ
อะ อะนี่

อืมค่ะ
น้องคนสูงที่เป็นนางแบบหนัง

แสดงว่ากลับมาช่วงตอนที่กำลังแบบว่าโอ้โหเริ่มกำลังจะเริ่ม
ไม่ได้กลับไปพอดีก็เลยได้อยู่กับคุณพ่อจนสุดท้าย

ใช่มีสองคนมีสองคนเป็นฝาแฝด เป็นฝาแฝด

นะครับอ้าวขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
กับครอบครัวของคุณตัวสลันยูนะครับ
พักกันก่อนเนอะพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
มีการจะวาดรูปของคุณบุ๋มปนัดดาขึ้นผนังโบสถ์

สำหรับการวิพากรกับแซนวิชไม่จบไม่สิ้นเนาะนะฮะ
ที่มีเรื่องมีราวโตเถียงกันไปมา
ทั้งเรื่องเสกโลโซเรื่องลูกของทั้งคู่เลย
ล่าสุดการได้โพสต์ภาพนางเก่ง

ลีอองไม่ต้องห่วงแม่ใหญ่กับพี่ลอนดอนนะลูก
พรุ่งนี้บอกแม่แซนไปเจอกันที่สอนอสายไหมอีกแล้วว่ะ
นะฮะก่อนนะครับตอนหนึ่งทุ่ม
ตามคำท้าของแม่แซนเขา
แม่ใหญ่ก็คือยายการน่ะเหรอ

ข้อแรกเจอกันที่สอนอสายใหม่พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง
ต่อจากนั้นตามสเต็ปลีอองเรียกร้องแม่ใหญ่
ไม่จัดให้ได้ยังไงในเมื่อลูกเรียกร้องว่ะ

บ่ายโมงตรงนะฮะวันมรืนบ่ายโมงตรงเจอกันที่โรงพยาบาลปิยเวช
พระรามเก้านะครับเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวแม่ใหญ่จ่ายค่าทุกอย่างเอง
แล้วก็จะเชิญสื่อมวลชนเป็นสักขีเชิญสื่อกันอีกนะฮะ
ในการรับความเป็นธรรมทุกอย่างอย่างเปิดเผยเอาตามนี้นะครับ
นะอย่าไป ให้คุณตาชั่วทำร้ายหนูอยู่ได้
แม่ใหญ่สงสารแม่ใหญ่แท็กแม่แซนแล้ว
ถือว่ารับรู้และต้องทำให้ลีอองไม่ตกเป็นจำเลยสังคมอีกต่อไป
นางก็ว่าอย่างนั้น ไม่จบนะ แน่นอน ตรวจดีเอนะเมื่อก่อนรักกัน
ไม่ใช่เหรอคุณแม่เนี่ย เมื่อก่อนก็นางก็นางแยกบ้านกันแล้วไม่ใช่เหรอ แยกแล้ว
ใช่ไหมล่ะก็นางแยกประกันสักพักนึงแล้วไง นี่ไง นางก็เสียเขาไปอยู่
ไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนี้คือต้องไปไหมแม่?
ก็แล้วแต่เราไม่สมัครใจไปก็ไม่ต้องไปก็ได้เนอะ
พี่หนุ่มคะอย่างกรณีสมมุติถ้าเกิดมีคนให้เราไปตรวจดีเอเราไม่ไปได้ไหม
ก็ไม่ไปก็มันเป็นสิทธิ์ของเรา มันไม่ได้เป็น

สารไม่ได้สั่งให้ตรวจเออถ้าสมมุติมีเรื่องสมบงสมบัติแล้วสารสั่งให้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยต้อง ต้องทำ
มันก็ไม่ใช่ เรื่อง จริง เออมันไม่ใช่เรื่องนะจริง
สมมุติถ้าเกิดแม่พาไปเราตอนนั้นเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่เราไม่อยากไป

แน่งานก็บอกว่าเพื่อไม่ให้เป็น จำเลย สังคมอะไรอย่างเงี้ยแหละเพื่อ ความ

ระหว่างน้องพายุกับน้อง สายฟ้าไปดูสิ
ไปกระโดดน้ำเล่นตอนแรกเนี่ยนะ
อันนี้ก็คือพายุเนาะตัวน้องตัวใจกล้ากระโดดเองเลย
นี่ตอนแรกมีห่วงแล้วนางก็กระโดด
แต่ตอนหลังเนี่ยถอดห่วงออกเองนะ
แล้วก็ปีนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กระโดดเข้าไป
แต่ตัวพี่เนี่ยอีกแนวนะคนละแนวกันเลยนะ
ตัวน้องนี่ก็แบบกล้าหารนะ

มาเจอกันตลอด

เช้ามาก็ต้องมาไหว้ยายแล้วคุณยาย

มันก็ไม่ใส่ใจเลยนะทั้งวัน
มันเหมือนเขี้ยวมันอ้วนไงเนี่ย ตัวไหนดื้อกัน
ไปอีกเรื่องหนึ่ง วัดดังนะฮะวัดดังย่านนนทบุรี
วัดบางจากเนี่ยแหละฮะได้บรุณะอุโบสถหลังเก่านะจากเดิมที่มีอายุร้อยกว่าปี
เพื่อให้มีความมั่นคงและแข็งแรงมากขึ้น
พร้อมทั้งยังมีการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยมีการวาดภาพศิลปินฝาผนังเป็นคู่แฝดนะฮะ
คุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่กำลังตักทรายอยู่นะฮะ
เพื่อนำมาสร้างพระพุทธรูปร่วมกับเหล่าฮีโร่คนอื่นในการ์ตูน
นี่เห็นไหมมีฮงมีฮักนั่นน่ะเห็นไหม
พระครูกิตินนทคุณนะฮะเจ้าอาวาสวัดบางจากเปิดเผยครับว่า

การวาดจิตกรรมฝาผนังครั้งนี้เป็นการเล่าอดีตตั้งแต่กรุงสุโขทัย
ที่มีเรื่องราวในยุคนั้นแต่ละสมัยนั้น
หากมีจุดเด่นอะไรก็จะนำไปใส่ในฝาผนัง
เพื่อเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับชนรุ่นหลังนั้นได้รับรู้
ส่วนที่มีฮีโร่ศิลปินฝาแฝดคนดังกล่าว
มีฮีโร่แล้วก็มีบินกับเอกพันธ์เนี่ยนะฮะ
ถือว่าเป็นการทำงานรับใช้สังคมบนฝาผนังนั่นก็คือว่า
เป็นรูปผู้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ

อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอดีตอาจารย์สอนศิลปะสาขาศิลปกรรม
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตบอกนะฮะบอกว่า
มาอาสาวาดภาพจิตกรรมฝาผนังนี้
ถือว่าเป็นการสร้างผลงานถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ

ตนใช้เวลาในการวาดภาพมาทั้งหมดสี่เดือนแล้วนะครับ

อย่างไรก็ตามมีความคิดนะ
อยากจะขอวาดภาพคุณบุ๋มบนัดดา

ซึ่งอาจจะวาดในยุคสมัยกรุงสุโขทัย
แต่ช่วงนี้มีกระแสดราม่าเดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนแล้วกัน

ไม่คุณอยากมีรูปติดฝาผนัง

แต่คุณต้องมีผมอยากเขาวาดรูปคุณติดฝาผนังเมน

เป็นอีกาปากเหล็กจิกลิ้นคุณออกมา

หนุ่มอย่างฉันยังพอมีคนไปงานนะ

ต่อไปในอนาคตถ้าเกิดเราตายเนี่ย
เราคงเอาต่างคนต่างเอาดอกไม้จันทร์ไปวางให้กัน
เออ เพราะไม่มีใครคบ ไม่มีใคร
ยังไงฉันก็ยังไป แต่ผมยังไม่ตายครับผมตายยาก

ทั้งสองคนฉันไปอยู่แล้ว

เอาค่ะกลับมาก็ต้องลากันเลยทีเดียวนะคะ

เดี๋ยวเราจะทิ้งภาพสวยน่ารักนะคะ
ซึ่งเป็นฝีมือการถ่ายของคุณแม่เอง

นะคะดูอยู่กับคุณพ่อ

ก็ได้มีโอกาสไป พี่เกินไปนาทีนึงแล้วเดี๋ยวเขาคิดตังค์

ไอ้ตัวเลื่อนทั้งหลาย ขึ้นนานแล้ว
ยังหนุ่ม
จะเป็นอะไรนี่ยัง เพิ่งจะขึ้น มานี่ หนุ่ม เออ เขาต้องค้าง
ไม่เคยทำทีวีหรือว่าเขามีคอมมิตกับลูกค้ากี่นาที

โอ้แต่แต่แล้วเวลามา เวลาผมไม่เหมือนคุณ
เวลาคุณกินเวลาคนอื่นเข้าไปคุณต้องเกรงใจคนอื่นเขาด้วย หนุ่ม

เพราะคุณชอบเกินเวลาไปทิ้งห้าทีสิบนาที
แล้วมันมีผลกับรายการอื่นเขาไม่เหมาะสม
จบแล้วอะสวัสดีสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ